อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ในช่วงเย็น
กับรายการเล่าสู่กันฟังเจอกับผมสืบสกุลพันธ์ดี
นะครับแน่นอนวันนี้มีเรื่องมากมายมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะฮะ
ทั้งข่าวใหญ่ข่าวดังในรอบสัปดาห์

แต่เราต้องเริ่มต้นด้วยเรื่องนี้ก่อน
เพราะวันนี้สิบหกตุลา
ใครเป็นผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบ้างนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ที่ต้องเอาสีสันเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก่อน
เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเหมือนกัน
และถือว่าเป็นมิติใหม่ของเค้กวันเกิด

ยิ้มปลื้มเลยนะฮะแล้วก็ดีอกดีใจ
ตื่นเต้นใหญ่เลยที่ได้ของวันเกิดเป็นแบบนี้ครับ

ซึ่งเชื่อว่าเป็นเค้กที่นักเสี่ยงโชคนักเสี่ยงทาย
หรือว่าคอหวยคอลอตเตอรี่ต้องชอบมากแน่ล่ะครับ
ซึ่งแน่นอนฮะเค้กนี้มันจำลองเป็นรูปกระถางทูบ
ปักทั้งทูบทั้งทูบหวยหรือว่าทูบเสี่ยงทายเนี่ยนะฮะ

ทำให้เจ้าของวันเกิดแล้วก็เพื่อนที่มาร่วมงานเนี่ย

เป็นมิติใหม่ของการฉลองวันเกิด

แล้วก็เจ้าของวันเกิดรวมถึงเพื่อนเนี่ย
ก็จะได้เอาเลขนี้นะฮะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อถูกขึ้นมาก็จะได้ฉลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาเรื่องสีสันมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเลย

จะมีข่าวใหญ่ข่าวหนักทั้งนั้นเลยเหมือนกันนะครับ

เรื่องของการไปรื้อถอนอาคารเก่า
ปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์อาคารแปดชั้นนั้น
ถล่มลงมาแล้วก็ทับรถแบ็คโฮล
จนทำให้คนขับรถแบ็คโฮเกือบจะเสียชีวิต
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงได้เข้าตรวจสอบครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีอาคารที่อยู่ระหว่างการรื้อถอน
ซุดตัวจนทับรถแบ็คโฮ
และคนขับรถแบ็คโฮลนั้นติดอยู่ในรถและได้รับบาดเจ็บ
นี่ถือว่าเป็นการทำงานช่วยชีวิตต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับ
ในการเอาผู้บาดเจ็บออกมาเพื่อไปรับการรักษาให้ได้นะครับ
โดยนายสำรวนอายุสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นน้องชายของคนเจ็บนะฮะ

ขณะเกิดเหตุนั้นเขาทำงานอยู่อีกด้านหนึ่งของอาคารนะครับ
และหลังอาคารซุดตัวถล่มลงมาแล้วก็รีบวิ่งมาดูแล้วฮะ
ก็พบว่ามีซากอาคารทับรถแบ็คโฮลของพี่ชายอยู่
ด้านของผู้มนวยการสำนักการช่างเทศบาลนครนนทบุรีนะฮะ
นายคมแสงบำรุงก็เปิดเผยว่าบริษัทที่รับเหมา
หรืออาคารแห่งนี้ได้มีการขออนุญาต
จากทางเทศบาลนครนนทบุรีอย่างถูกต้องทุกอย่าง
และท้ายสุดนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่สภาวิศวกร
เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์ครั้งนี้
โดยระบุว่าเป็นการทำงานที่ไม่มีแบบแผนนะครับ

ซึ่งจริงการดึงเสาอาคาร
กำลังลื้อถอนชั้นล่างออกก่อนมันทำไม่ได้
ต้องทุบทีละชั้นจากชั้นบน
และงานนี้ต้องมีวิศวกรในการควบคุมเป็นอย่างดีนะครับ

มาดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันบ้าง

ภาพวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลย
รถเก๋งชนรถจักรยานยนต์
ร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์ลอยกระเด็นเลยล่ะครับ
ภาพวงจรปิดสามารถบันทึกอุบัติเหตุกลางสี่แยกไฟแดงตลาด
ก็เห็นร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์

ขี่รถจักรยานยนต์จากสะพานท่าสูง
ผ่านสี่แยกไฟแดงตลาดท่าสารา

ขณะที่กำลังจะผ่านสี่แยกไฟแดง

ผ่านสี่แยกไฟแดงดังกล่าวพอดี

ไม่มีใครหยุดชะลอเลยนะครับ

พุ่งชนรถจักรยานยนต์เข้าเต็ม
จนร่างคนขี่รถจักรยานยนต์
กระเด็นเข้าหากล้องวงจรปิด
และกระแทกพื้นจนสลบไปนะครับ
หลังเกิดเหตุพบนายพยุงบุญคง

แล้วก็มีนายกฤษดาคนเกณฑ์
คนขับรถจักรยานยนต์อายุ สามสิบสาม ปี

สลบไม่ได้สติแล้วก็มีเลือดออกทางจมูก
เบื้องต้นทางโรงพยาบาลท่าสารานะครับ
ได้นำไปส่งที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

แล้วก็รักษาต่อไปนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ

เมื่อรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง

คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต

เพราะหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

บริเวณแยกที่ดินตำบลวัดใหม่

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ

ไฟท้ายหลุดจอดอยู่ริมทางนะครับ

สภาพด้านหน้ารถจักรยานยนต์เนี่ยพังยับเยินเลยล่ะครับผู้ขับขี่รถจักรยาน
ยนต์ก็คือนายเรืองฤทธิ์คำล่าแก้วอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองจากการสอบถามนายสรศักดิ์คนขับรถกระบะก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ขับรถมาตามเส้นทางผ่านหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้า
จนมาถึงทางแยกเขาย้ำนะฮะว่าสัญญาณไฟนะ
ของเขาเป็นไฟเขียวเขาก็เลยเลี้ยวขวาตามปกติ
แต่อยู่มีรถจักรยานยนต์ขับขี่ฝ่าสัญญาณไฟแดงในฝั่งเขาเนี่ย
ชนท้ายรถกระบะอย่างแรงขณะที่ในโซเชียลมีคนอ้างว่า
เห็นตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามนายเริงฤทธิ์

เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าไม่ได้ขี่รถไล่จี้ติดตามหรือว่าไล่ล่าผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ
ทางตำรวจจราจรได้พบนายเริงฤทธิ์

พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่มาบริเวณสี่แยกไฟแดงพระตรัง

เนื่องจากรถจักรยานยนต์ของนายเรืองฤทธิ์
มีการดัดแปลงถ้อยเสียจนเกิดเสียงดัง
ซึ่งขณะนั้นก็เป็นจังหวะไฟเขียวพอดี
นายเริงฤทธิ์ก็เลยรีบบิดรถจักรยานยนต์
หลบหนีมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ

ให้คุณผู้ชมมองไปตรงจุดไกลตรงนั้น
เห็นรถทหารจอดอยู่ริมทางไหมครับ
แต่จากนั้นเด็กวัยสิบสี่
ขี่รถจักรยานยนต์มาชนท้ายรถทหารทันที
เขาว่ากันว่าเด็กวัยสิบสี่
หลับในขณะขี่รถจักรยานยนต์นะครับ

ถนนแยกสนามบินแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ

สามารถบันทึกภาพของเด็กหนุ่มวัยสิบสี่ปี

แล้วไปพุ่งชนท้ายรถทหารที่จอดอยู่ริมถนนอย่างแรง
พบว่าตรงนั้นเป็นทางโค้ง
ฝั่งถนนขาเข้าตัวอำเภอแม่สอด

โดยที่ริมถนนพบรถยนต์ฐานสีเขียวจอดอยู่
สภาพถูกชนด้านท้ายรถอย่างแรงได้รับความเสียหายนะครับ

จอดพลิกคว่ำอัดติดท้ายรถยนต์ทหาร
สภาพรถจักรยานยนต์นั้นพังยับเยินเลยครับ
ผู้ขี่รถจักรยานยนต์คือเด็กหนุ่มอายุ สิบสี่ ปี
นอนสลบคารถฮะหลายคนตอนนั้นนึกว่าเสียชีวิตนะครับ
แต่หลังจากที่หนุ่มวัยสิบสี่ปีฟื้นสติขึ้นมา
เขาสงสัยฮะสงสัยว่าตัวเขาเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
และจำเหตุการณ์ช่วงเกิดอุบัติเหตุไม่ได้เลยนะครับ
และตำรวจตรวจกล้องวงจรปิดพบว่าจักรยานยนต์เนี่ย
ขี่มาด้วยความเร็วสูงแต่พอขี่มาถึงทางโค้ง
คาดว่าน้องวัยสิบสี่อาจจะเกิดอาการวูบ
หรือไม่ก็เป็นการหลับในแบบฉับพลันนะครับ
ส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมรถจักรยานยนต์ได้
แล้วก็พุ่งชนท้ายรถทหารที่จอดอยู่ข้างทาง

ไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต
แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งมีคนเสียชีวิตถึงสองรายนะครับ
เรียกว่ารถเก๋งไปอัดกับรถกระบะ
ทำให้คนที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะถูกเทกระจาด
แทกถนนจนเสียชีวิตขาดที่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายการท่าเรือสัตหีบ
บริเวณแยกหน้าประตูทางเข้าหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน
และรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบนะครับ

สภาพประตูฝั่งข้างคนขับ
มีรอยถูกชนเสียหายหนัก

เพราะว่าผู้โดยสารที่นั่งมาท้ายรถกระบะสามราย

จนเสียชีวิตคาที่สองรายนะครับ
ร่างกระเด็นไปอยู่บนเกาะกลางถนน
จากการสอบถามนายสุลิขิตมาลีแก้ว

ในรถกระบะเนี่ยมีด้วยกันห้าคนนะครับ
โดยมีนางสาวสุกัญญามาลีแก้วแฟนสาว

ส่วนคนเจ็บและคนตายนั่งท้ายกระบะครับ

วิ่งตัดออกมาจากทางแยกฝั่งประตูค่าย
แล้วก็พุ่งชนเข้าทางด้านซ้าย
ของตัวรถกระบะของเขาอย่างจังแล้วครับ

หมุนไปอัดกับเสาไฟเกาะกลางถนน
จนเป็นเหตุให้คนนั่งกระบะท้ายทั้งหมด

เราก็ต้องย้ำเตือนแล้วลูกหลานที่ให้ผู้สูงอายุ

ก็ต้องดูเรื่องของสภาพร่างกาย
สูงอายุด้วยและสภาพจิตใจด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณตาผู้สูงวัยรายนี้
ขี่รถจักรยานยนต์แบบที่ตัดสินใจ
จะไปซ้ายหรือไปขวาหรือจะข้ามถนน
แบบไม่ถูกจนทำให้ถูกรถเก๋งชนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องหน้ารถเก๋ง
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายสุวรรณสอน

อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
กู้ชีพอบตบ้านพริกได้ช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บ
ก็คือคุณตาบัญญัติอำพรอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะฮะ

พบนายประยูนศรีสมบูรณสกุล

ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งฟอร์จูเนอร์

เขาขับรถมาจากจังหวัดปราจีนบุรี

เห็นว่าลุงที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

จะข้ามหรือไม่ข้ามกันแน่
แล้วสุดท้ายดันตัดสินใจ
ขี่จักรยานยนต์ข้ามถนนมา
พุ่งชนท้ายเขาอย่างจังแล้วครับ
ก็อยากจะเตือนภัยเตือนใจคุณผู้ชมในการ
ขับขี่รถบนท้องถนนแหละครับ

เมื่อรถบัตรชนรถเก๋ง
และเกือบจะอัดบี้ไปกับรถบัสคันข้างหน้า
เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร

นี่แหละครับเรียกว่าหวิดดับยกคันเลยนะฮะ
เป็นอุทาหรณ์รถเก๋งที่ถูกรถบัส
รับส่งพนักงานชนเข้ากลางลำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียขาออก

เจ้าหน้าที่สอบถามคนขับรถเก๋งนะครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงนะคือนางสาวอมรรัฐพายแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าในรถมีกันทั้งหมดห้าคน

อยู่ดีมีรถบัตรคันดังกล่าวเนี่ย

ชนกับรถของเธออย่างจัง

และบัสยังลากรถของเธอมาไกลหลายสิบเมตร
ด้านของคนขับรถบัตรรับส่งพนักงาน

บอกว่าตัวเขารับพนักงาน
หลังจากเลิกงานไปส่งที่พื้นที่อำเภอผักไห่

กำลังเบนไปเลนนั้นพอดีเลย

ทำให้มองไม่เห็นรถยนต์เก่งที่ขับมาข้างทาง

ทำไมผู้ชายคนนั้นกระโดดเกาะฝากระโปรง

หลายคนเนี่ยคงคิดถึงเรื่องของผัวเมียแหละฮะ

แต่เรื่องนี้เราหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
นะครับ เอาเอา เอาเอา เอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป

มีภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็มีการนำมาเผยแพร่ทางเพจเจ๊ม้อยวีพลัส
และนี่แหละครับเป็นเหตุที่ให้ผู้ชายคนนี้กระโดดเกาะหน้ารถของรถเก๋งฮะ
เพราะกลัวว่ารถเก๋งจะขับหลบหนีนะครับ
เจ๊ม้อยเนี่ยยังได้ระบุอีกนะครับว่าเกาะรถกลางถนนอีกรายแล้ว
ควรพูดคุยด้วยเหตุผลนะคะสงสัยจะเป็นแฟนทะเลาะกัน
อ่านี่ข้อสงสัยตรงนี้ทีมข่าวของเราหาคำตอบให้ครับ
นายประทีปคนเห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอไว้ได้
ซึ่งก่อนเกิดเหตุพบว่ารถยนต์เก๋งได้ขับขี่มาตามเส้นทางปกติแล้วครับ
และกำลังจะเลี้ยวรถเพื่อยูเทิร์นกลับรถ
ระหว่างนั้นนะครับมีรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมาแล้วพยายามจะตัดหน้ารถเก๋ง
ปรากฏว่ารถเก๋งหันเลี้ยวรถพอดีเลย
ทำให้หน้ารถนั้นไปชนกับบังโครนท้ายรถจักรยานยนต์เขาให้
แล้วก็ส่งผลให้คนขี่รถจักรยานยนต์ไม่พอใจจอดรถลงมาโวยวาย
และพยายามตะโกนเรียกตะโกนด่านะครับ
และท้ายที่สุดก็เลยเกิดเหตุการณ์เกาะหน้ารถนะฮะ
ซึ่งคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะพยายามจะเอาเรื่องคนขับรถยนต์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ส่วนหลังจากคลิปเหตุการณ์นั้นนะฮะไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้น
ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันได้และแยกย้ายกันไปนะครับ
เอาจากเรื่องของอุบัติเหตุมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างคุณผู้ชม
เวลาเราจะวางของไว้หน้ารถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหรือว่าในช่องเก็บของในคอนโซลหน้าเนี่ย

โจรเนี่ยมันจดจ้องอยู่แล้วว่าคุณจะวางของหรือลืมของทิ้งไว้หรือเปล่า
และท้ายที่สุดฮะเด็กมสองคนนี้โดนขโมยมือถือครับ

น้องผู้เสียหายก็คือนางสาววิชยาดาหรือว่าน้องนัสอายุสิบห้าปีแล้ว
บอกว่าเธอเรียนออนไลน์ที่บ้านช่วงพักเที่ยงก็เลยขับรถจักรยานยนต์
จะออกมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้นี่เอง
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือใส่ไว้ในช่องเก็บของในคอนโซลหน้าของรถจักรยานยนต์ของเธอนะฮะ
แล้วเธอก็เข้าไปซื้อของภายในร้านสะดวกซื้อ
บอกว่าไปแป๊บเดียวเองสิบนาทีออกมาอีกทีเอ้าโทรศัพท์มือถือหายไปไหน
ตกใจมากแล้วกลับไปบอกย่านะครับแล้วก็ย่าพาเข้าแจ้งความ
กับทางตำรวจสพเมืองชายภูมิครับภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน
ก่อนจะเดินมาหยิบโทรศัพท์มือถือที่ช่องเก็บของหน้าคอนโซลของจักรยานยนต์
น้องเขาเนี่ยนะฮะและจากนั้นก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
น้องนัสเนี่ยก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังทั้งน้ำตาแล้วครับเธอบอกว่าเสียใจมาก
หนูก็เลยวิงวอนเลยขอให้คนที่ขโมยโทรศัพท์มือถือของหนูไปเนี่ย
เอามาคืนหนูหน่อยหนูลำบากจริง
ถ้าไม่มีโทรศัพท์หนูคงเรียนออนไลน์
แล้วก็สอบไม่ได้เรียนไม่ทันเพื่อนเหมือนกันนะครับ

เรานำคลิปเหตุการณ์แล้วก็เหตุการณ์ระทึก

ช่วงหน้าคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปกำแพงเพชร
ไปลอยกระทงเจกลางแม่น้ำปิง
แปลกใช่ไหมล่ะมาหาคำตอบกันในช่วงหน้าครับ
เอากลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
ผมยังมีเรื่องเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะเทศกาลกินเจเพิ่งจะผ่านพ้นไป
หลายท่านก็ตั้งใจถือศีลกินเจ

แต่ทีนี้ผมเก็บควันหลงจากเทศกาลกินเจ

ที่นี่เขามีการลอยกระทง

ลอยกระทงในช่วงกินเจเป็นอย่างไร

กระทงที่ถูกลอยในแม่น้ำปิงแบบนี้

บลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ
ได้จัดกิจกรรมรอยกระทงเจขึ้น

ถือว่าเป็นการลอยเพื่อสักการะ

และเป็นการขอพรให้สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ถือว่าเป็นการสะดอกเคราะห์อีกด้วยครับ

นำกระทงจากศาลเจ้าไปประ
พิธีลอยกระทงที่บริเวณเกาะกลางน้ำ

โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จีนมาสวดมนต์
เป็นภาษาจีนก่อนที่จะลอยกระทงเจกัน

ซึ่งเป็นกระทงประธานของเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับ

ของผู้กินเจที่เตรียมมาลอย

กระทงเจนี่มีความแตกต่างจากกระทง

ตรงที่เจ้าของกระทงจะต้อง

วันเดือนปีเกิดใส่ลงไป

เป็นการปล่อยทุกโศกบาปเคราะห์

แล้วไปเจอห้องน้ำของปั๊ม

เปิดใหม่มาแห่เซลฟี่กันตรงนี้แหละฮะเพราะเป็นห้องน้ำสุดเก๋ไก่
ลายสายรุ้งติดแอร์แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้นั่งดูทีวีในการรอคิว
ทำธุระขับถ่ายด้วยนะครับแล้วก็มีประตูอัตโนมัติ
มีอ่างล้างมือที่ทันสมัยเขาบอกว่าโอ้โห
กลายเป็นที่สะดุดตาของคนที่เข้าปั๊มแห่งนี้หลายคนนะ
แวะปั๊มเติมน้ำมันเสร็จแล้วบอกต้องขอแวะห้องน้ำให้ได้นะครับ
ทีนี้เราพูดคุยกับผู้จัดการปั๊มน้ำมันนะครับคือนางสาวมณฑิราสิทธิจันทร์
ผู้จัดการบอกว่าปกติแล้วเนี่ยผู้มาใช้บริการที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
นอกจากจะมาเติมน้ำมันแล้วร้านค้าก็ชอบแวะและที่สำคัญ
ห้องน้ำเนี่ยเป็นจุดแวะที่สำคัญเลยนะครับทางเราก็เลยให้ลูกค้าเนี่ย
ได้พบเจอกับห้องน้ำที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับโอ้วันนี้นะฮะ
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง
หมดเวลาของรายการเล่าสู่กันฟังแล้วแต่พรุ่งนี้เรามาพบเจอกันสี่โมงครึ่ง
จอไทยรัฐทีวีกับรายการของเรานะฮะวันนี้ลาคุณผู้ชมครับ

อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง